สุภาษิตว่ามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน

หมายถึงว่าก็ช่วยกัน

แต่คราวนี้มีสุขร่วมเสพจริง

เพราะอะไรคุณเพราะเป็นคู่รักวัยรุ่น
ก็ไปมีความสุขด้วยการเสพยาเสพติดด้วยกัน
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้นะฮะ
ทั้งสองคนร่ำให้เพื่อที่จะร่ำลากัน
ก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้าคุกนะครับ
นางสาวสุชาดาบัวหลวงร่ำให้จับมือร่ำลานายพิชานนท์นามบุตรดีแฟนนุ่ม
ผ่านลูกกรงห้องขังสถานีตำรวจภูทรอำนาจเจริญ
ทั้งคู่ต่างร้องไห้ขอโทษขอโพยแล้วก็สวมกอดกันเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่ตำรวจจะส่งทั้งคู่เข้าคุมขังแยกกันในเรือนจำนะครับ
โดยนายพิชานนท์ถูกตำรวจสพอำนาจเจริญขยายผลเข้าจับกลุ่ม
หลังจากมีลูกค้าวัย สิบแปด ปีถูกจับพร้อมกับยาบ้า ยี่สิบสี่ เม็ด
และลูกค้าวัยสิบแปดนั้นนะฮะก็ซัดทอดว่าซื้อยาบ้ามาจากนายพิชานนท์
เมื่อตำรวจเข้าไปค้นในบ้านพักของนายพิชานนท์และก็นางสาวสุชาดา
ซึ่งเป็นแฟนกันก็ไปพบยาบ้าถึงสิบถุงจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เมตร
พร้อมกับอาวุธปืนจุดสามแปดไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกและกระสุนหกนัดนะครับ
ทั้งคู่ก็ให้การรับสาภาพบอกว่าเป็นเจ้าของยาบ้าทั้งหมดจริง
โดยรับยาบ้ามาจากเพื่อนในจังหวัดอุบลราชธานี และก็จากเอเย่น
นำมาส่งให้นะฮะเพื่อกระจายขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ชุมชน
โดยติดต่อกันผ่านทางโทรศัพท์ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าเอเย่นอะไรนี้มาก่อนเหมือนกัน
แต่ว่าก็ส่งยามาให้ตำรวจก็เลยนำเบอร์โทรศัพท์ไปขยายผล
เพื่อเป็นการจับกลุ่มเอเย่นในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไปนะครับ
ตำรวจได้แจ้งข้อหานายพิชานนท์และก็นางสาวสุชาดา
มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ส่วนนายพิชานนท์เพิ่มข้อหาอีกหนึ่งข้อหา
ก็คือครอบครองอาวุธปืนและกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วยนะครับ